กันด้วยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการไปเข้าห้องน้ำสาธารณะบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายกับเราก็ได้ อย่างเหตุการณ์นี้ค่ะ ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขามาอยู่ในห้องน้ำหญิง เราไม่รู้นะว่าเขาเข้าผิดหรือว่าเขาตั้งใจ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
ทำไมเขาไม่เข้าห้องน้ำชายเอ๊ะหรือว่าเขาปวดมากเขาก็เลยอะถึงห้องน้ำหญิงก่
ก็เข้าห้องน้ำหญิงยังไงกันนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยนะเห็นไหมที่
ผู้ชายยืนอยู่ในห้องน้ำแล้วเห็นเท้าเขาอยู่อะค่ะ
ทีนี้ตอนเปิดประตูมาคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
ก็พยายามจะถามแหละว่าพี่พี่เข้าไปทำไม

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกแค่ว่าเขาน่ะมาอุจจาระ
แล้วไม่ได้ขอโทษไม่ ได้แสดง ความรู้สึกผิดอะไรเลย พี่จะ ไปเข้า น้ำกัน
แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำหญิงขึ้นคล่อมจักรยานปั่นไปเลยค่ะ
เขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่ม
ที่ห้องน้ำในสวนเพชรบุระที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้มีการแอบถ่ายรูป

ฝากเตือนภัยใครจะเข้าห้องน้ำสาธารณะต้องระมัดระวังให้ดี
เพราะว่าเนี่ยอย่างห้องน้ำหญิงผู้หญิงเขาเปิดเข้าไปแล้วเขาไปเจอแบบนี้

แต่ก็อีกแง่นึงนั่นแหละเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาปวดหนักมาก
จนแบบโอ๊ยจะต้องรีบมาทำธุระก่อนหรือเปล่า
อืมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเวลาไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยนะคะ
คือดิฉันผลักประตูดูข้างก่อนเลยว่า
ข้างมีใครเข้าไหมอะไรยังไงกลัว
ผลักเนี่ยก็เช็คให้ดีบางคนเขาอาจจะลืมล็อกประตูได้